ท่านผู้ชมครับ ต่อเรื่องของโควิด สิบเก้า กันอีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะช่วงทุ่มหนึ่งเนี่ยติดตามสถานการณ์กันเต็มๆแล้วแต่ทีนี้เนี่ยในมุมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า แน่นอนว่ามุมหนึ่งคือเรื่องของการป้องกันแล้วก็หยุดยั้งการแพร่ระบาดนี่คือความเป็นความตายของชีวิตนะแต่อีกมุมหนึ่งที่ต้องคุยกันในช่วงเวลานี้แล้วคนคุยกันเยอะก็คือเรื่องของปากท้องนะทำงานทำการทำอาชีพตามปกติไม่ได้บางคนต้องอยู่ที่บ้านออก

การฉีดวัคซีนถือเป็นการบ้านใหญ่ของรัฐบาล จะใช้การเจรจาอย่างเป็นทางการอย่างเดียวไม่ได้ ต้องไปไล่ล่าหาวัคซีนจากทั่วโลกมาให้ได้ ประเทศไหนมีวัคซีนเหลือ ต้องยืมมาฉีดก่อน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์อิสราเอลหรือว่าอังกฤษ
มีความเร่งเราเราเรียกว่ามันเป็นเรื่องของการเร่งด่วน มันต้องเร่งด่วนจริงๆเพราะฉะนั้นเร่งด่วนจริงๆเนี่ยมันจะใช้ระบบของที่มันเป็นทางการอย่างเดียวไม่ได้ อย่างเช่นว่าวัคซีนเนี่ยที่ไหนมีเหลือ เพราะประเทศที่มีตังเนี่ยมันซื้อมาเกิน ไปขอเจรจาได้ไหม แบ่งซื้อมาได้ไหมหรือไม่ก็บอกนี่ผมมีออเดอร์

วันหนึ่งทำได้วันละ สี่พัน คน ยี่สิบห้า วันถึงจะเสร็จ ดังนั้นสิ่งแรกที่ต้องคัดกรองก็คือเอาคนที่มีอาการเนี่ยออกมาตรวจก่อน เมื่อตรวจแล้วให้แยกออกมาโดยเร็วที่สุด อันนี้ประมาณอย่างนี้นะฮะ ก็คุยกันตั้งแต่สองทุ่ม มีอยู่ช่วงหนึ่ง มีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีน้องสาวของนายทักษิค่ะ ณ นี่ก็ นี่ค่ะ
ประชาชนและธุรกิจต่างๆรวมถึงฟื้นฟูเศรษฐกิจจากผลกระทบของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
รอบล่าสุด ในขณะที่เราจำเป็นต้องเข้มงวดในเรื่องสาธารณสุขและการยับยั้งควบคุมโรคระบาด
สิ่งสำคัญที่เน้นย้ำกับคณะทำงานคือเราต้องรีบออกมาตรการช่วยเหลือประชาชน
และการทำมาค้าขายต่างๆอย่างรวดเร็วที่สุดช่วงเวลาหนึ่งปีกว่าที่ผ่านมาที่ประชาชนต้องเผชิญสถานการณ์อันยากลำบากอย่างร้ายแรงจากโควิด สิบเก้า
จนถึงตอนนี้ทุกคนเดือดร้อนกันอย่างสาหัสและยิ่งจำเป็นต้องได้รับการช่วยเหลือเยียวยาอย่างเร่งด่วน
เดี๋ยวพรุ่งนี้มีประชุมคอรมอนะฮะเพราะวันนี้วันหยุดราชการวันอังคารนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รอฟังเผื่อคอรมอจะมีมาตรการอะไรเพิ่มเติม
เรื่องของโควิด สิบเก้า เราจะเข้มข้นมากตั้งแต่ช่วงแรกของรายการตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มตรงนะคะก็ติดตามเราได้คุณ